ชอบนะฮะเออก็แบบว่า
กันอย่างแน่นอนจริงๆเนี่ยเป็นเป็น

เรื่องราวในการใช้ชีวิตของคน

พี่มาอัปเดตเรื่องลูกสาวหน่อยได้ไหม

ตอนนี้กำลังดูแลร่างอยู่ครับ

ต้องรอให้ เอ่อ ครรภ์แข็งแรง

พูดอย่างนี้แล้วนึกถึงแต่ว่ามีวันว่างจะรีบไป พี่ม้าคะเห็นก่อนหน้านี้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลเกิดอะไร ที่ไปนอนที่โรงพยาบาล หลายคนตกใจนึกว่าเป็นอะไรมาก
มันเป็นธรรมดาสำหรับเอ่อท้องที่สองของครูต้องบอกอย่างนี้
เมื่อเวลามันมีรู้สึกเหตุการณ์ปกติเออเหตุการณ์ไม่ปกติ
มันก็ต้องมีความรู้สึกว่าควรจะพบแพทย์แค่นั้นเองค่ะ
คือคนที่เคยมีการแท้งลูกมาครั้งหนึ่งเนี่ย
ดังนั้นเนี่ยเรื่องของมดลูกเนี่ยมันคงจำเป็นจะต้องดูแลให้ดี

ว่าเขาท้อง

บอกพี่ มานี่ ยังไงอะ เพราะว่า ท้อง เรารู้สึกไงบ้างครับด้วยความที่เราทำงานสนิทกันมา

ต้องดีใจมากเพราะว่าเราลุ้นขึ้น
บอกให้เขาท้องตั้งแต่พอเขาแต่งเสร็จแล้ว
ก็บอกท้องเลยท้องเลยอายุเยอะแล้วควรท้องเลย
แล้วก็ดูแลรักษาตัวดีๆรีบๆพอ
ก็บอกว่ากลัวร่างพัง

ยิ่งรอให้แก่แล้วนี่ร่างมันจะพังได้ไง

ต้องไปถามมันลึกซึ้งมากกว่า แม่จะ เห็นพี่ ม้าบอก

แต่ว่าพี่ชมเขาไม่ได้ถือเรื่องของ ถือเคสสามเดือน
ริงก็เหลือเนาะ ไม่ไหวใช่ไหมเหลือ
แต่ตอนนี้เนี่ยไอ้ความที่มันเป็นคนดังมาก
แค่เดินเข้าไปในประตูโรงพยาบาลนิดนึง
ทุกคนก็จะให้ความสนใจแล้วว่าอะไรเหรอ

ใช่ไหมพอแบบกลายเป็นข่าว เยอะเยอะเยอะเยอะ ก็เยอะต้องมา ตอบแทน

ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จัดการเอง
แข็งแรงจนกว่าจะแข็งแรง

อยู่บนรองเท้าส้นสูง จริงๆเขาบอกไหมครับว่าให้ระวังยังไงบ้างในช่วงนี้
ก็คือไม่ทำงาน คือตอนนี้ก็พักอัดรายการไปเลยใช่ไหมคะ
ตอนสัมภาษณ์น้องน้ำตาลไง

ไม่ห่วง

ไม่ ไม่เจอ ไปอยู่ไปก่อนนิ่งๆบางที
คือ จะ
บอกว่าไม่แข็งแรงก็ไม่ใช่ แต่เราต้องการความชัวร์ แสดงว่าพี่มาก็สัมผัสได้ว่ามิเชลพร้อมที่จะเป็นแม่ พร้อม
ตอนนี้

เห็นเขาดูแลดีมาก ก็ลูกเขาอะ
อ๋อก็จะเล่นกับมันนะสิ ทองคำสักกี่บาท
ไม่เอาเขารวยอยู่แล้ว ต้องมีรับขวัญหลาน
ยมในช่วงนี้บ้างไหมคะพี่อาร์จะหาโอกาสไป เยี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังก็ดู
พอนางไม่ทำฉันก็ต้องไปทำแทน อะไรอย่างนี้ก็จัดรายการสองคนกับพี่แมนเราไหว ไหว

สัมภาษณ์น้องน้ำน้อง

พี่มาเรามีแบบว่าเตือนอะไรพี่ชมเป็นพิเศษไหมที่แบบว่าติ๊กเกอร์ว่าแบบ

บอกว่าอย่าใส่รองเท้าส้นสูงอย่าทำงานมาก

เขาเชื่อไหม ใครเคยท้อง เขาเชื่อไหมคะพี่มา

โอเค ขอบคุณค่ะพี่มาอินเสิร์ตค่ะ